ท่านผู้ชมครับผู้ต้องหาที่ร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้กองภูเข็มนะฮะ
นักเคลื่อนไหวทางการเมืองชื่อจริงคือนายทรงกรด ชื่นชูผลหรือว่าผู้กองปูเข็มเนี่ย
นี่ฮะมามอบตัวแล้ว นะครับมีสามคนนะครับที่มามอบตัววันนี้นะครับ ค่ะ
ทุกผู้ชมครับมามอบตัวที่สพพนมสรคามจังหวัดฉะเชิง
เศร้ากลางดึกคืนที่ผ่านมานี่ฮะสามสี่คนนี้นะครับ
มีทั้งอายุ สามสิบ ยี่สิบห้า สามสิบเจ็ด ยี่สิบ เนี่ยนะฮะ
สี่คนด้วยกันทั้งหมดเนี่ยบอกว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับที่ผู้กองปูเข็ม
ไปไลฟ์เฟซบุ๊คที่ตลาดศูนย์การค้าสิริพนม
ใกล้กับขนส่งผู้โดยสารเก่านะครับ
แล้วก็มีตู้สล็อตจนเจ้าหน้าที่มายกตู้สล็อตอะไรไปเนี่ย
ไม่ใช่เลยคือเมื่อวานนี้เนี่ยเขาก็มากันสิบคนได้
ก็คือรถของผู้กองปูเข็มไปขับปาดหน้าเขา
ซึ่งจังหวะปาดหน้าเขาแล้วผู้กองปูเข็มเขาก็มาไลฟ์เฟซบุ๊กอะไรของ

เขาตามรถคันที่ปาดหน้าเขามา
เพราะว่าปาดหน้าเขาแล้วก็ขับหนีไป
พอตามไปเจอก็เนี่ยฮะก็ลุมทำร้ายเขานะครับ
ตำรวจแจ้งข้อหาร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่น
บาดเจ็บสาหัสนะครับท่านผู้ชมครับ
แล้วก็มีข้อหาทำให้เสียทรัพย์ด้วย
ส่วนข้อหาพยายามฆ่ายังไม่ได้แจ้งนะ

ขณะเดียวกันนะครับวันนี้ทีมข่าวของเรา
เราลงพื้นที่จุดเกิดเหตุไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ
จุดที่ผู้กองภูเข็มเขาไปไลฟ์เฟซบุ๊ก
ตรงจุดนี้ฮะที่มีตู้สล็อตตั้งอยู่ฮะได้ไปคุยกับทางเจ้าของร้านขายของชำแถวนั้นนะครับ
บอกว่าตู้สล็อตที่ตั้งตรงกลางตลาดตำรวจยกไปตั้งแต่เย็นเมื่อวานนี้
ตอนที่มีการมาไลฟ์เฟซบุ๊กโดยผู้กองปูเข็มที่มาชี้จุดที่มีตู้สล็อตนะที่เป็นการเล่นพนันผิดกฎหมายนะครับ
หลังจากนั้นมีการยกไปแล้วนะก็ไม่รู้ว่าเป็นของใครอะไรยังไงนะครับทุกผู้ชมครับ
ก็มีคนสลับหมุนเวียนมาเล่นกันเรื่อยนะฮะที่ทางชาวบ้านแถวนี้บอกนะครับ
ชาวบ้านในพื้นที่เขาให้ข้อมูลเอาไว้เดี๋ยวฟังกันหน่อยนะฮะ
ฟาดอะเหมือนกันเลย รถของคนเจ็บอะ แล้วรถแล้วรถคนที่ตามอะครับ กระบะทั้งหมดเลย ประมาณห้าคัน กี่คันประมาณกี่คัน
ส่วนอาการของผู้กองปูเข็มนะครับ วันนี้นะครับยังอยู่ที่โรงพยาบาลพุทธโสธรที่ฉะเชิงเทรา
ร้อยเอกทรงกรดนะฮะผู้กองปูเข็มนะฮะวันนี้ก็มีเจ้าหน้าที่เขาไปเยี่ยมอาการ
เราก็ได้เข้าไปด้วยนะครับผู้กองปูเข็มบอกว่า
วันเกิดเหตุเนี่ยตั้งใจจะไปไลฟ์เฟซบุ๊กได้รับแจ้งจากชาวบ้านว่ามีตู้สล็อตตั้งอยู่ตรงจุดนั้นนั่นแหละ
นะครับพอไปถึงก็โทรแจ้งตำรวจด้วยแล้วตำรวจก็มายกตู้สล็อตไปนะครับ
หลังจากนั้นก็มีคนมารุมทำร้ายนะครับตอนที่ถูกรุมทำร้ายเนี่ยโอ้โห
เหมือนกับฉากในหนังผู้กองปูเข็มบอกนะครับ
พอเลิกไลฟ์เสร็จก็จะกลับมาที่รถเดินกลับมาขณะขึ้นรถ
มีรถกระบะสามคันขับขวางด้านหน้าด้านหลังด้านซ้ายก็พยายามขับหนีเหมือนในหนังเลยนะครับ
ทั้งสามคันก็ขับตามต้อนให้รถเขาเนี่ยไปถึงซอยตันจนไปต่อไม่ได้
ลงจากรถมาจะวิ่งหนีกลุ่มชายชะกันเป็นสิบคนเข้ามารุมทำร้าย
บางคนใช้ไม้ตีด้วยนะครับแล้วก็อุ้มใส่รถกระบะ
จับผู้กองปูเข็มนั่งในแคปของรถคันหนึ่งนะครับอีกสองคนก็ขับไปอีกสองคน
สามคนก็เนี่ยมาช่วยกันจับช่วยกันกันสุดท้ายแล้วเนี่ย
ถูกรุมทำร้ายจนน่วม นะซึ่งเชื่อว่า ค่ะ
ต้องเป็นเรื่องเกี่ยวข้องกับเรื่องตู้สล็อตอย่างแน่นอน
ไม่เชื่อหรอกว่าตามเข้ามาเพราะว่าถูกขับรถปาดหน้า
ค่ะ นี่ฮะ
มีภัยคุกคามผมแจ้งร้อยตำรวจเอกแล้วบอก
ผมรู้สึกว่ามีภัยคุกคามนะคุณไปส่งผมหน่อยที่ตำรวจที่
ที่รถอะนะฮะมันก็ ผมสงสัยนะสองคนก็คือร้อยตำรวจเอกคนนี้แล้วก็พันตำรวจโทอีกคนที่นอกเครื่องแบบ
คือแบบมันมันเหมือนกันส่งซิกอะ เหมือนส่งซิกให้พวกนั้นมา มาเล่นงานผม พี่เชื่อว่าคนที่ก่อเหตุจะต้องเป็นคนที่มีสี คือมีเจ้าหน้าที่ร่วมด้วยแน่นอน
คล้ายอย่างนั้นแล้วไอ้คนขับเนี่ยผมคิดว่าอาจจะเป็นเจ้าหน้าที่เลย
คนขับที่พาผมไป ผมคิดอย่างนั้นนะแต่ว่า
ก็ดูสุภาพเรียบร้อยไม่ได้ห้าว

แต่ไม่ได้รับการกระทบกระเทือนอะไรนะครับ
ส่วนเรื่องของกลุ่มคนที่ทำร้ายเนี่ยผู้กองปูเข็มบอกมาเป็นสิบ
แต่ที่มามอบตัวเนี่ยสี่ห้าคน ก็ต้องไล่ขยายผลต่อนะฮะ ค่ะ ค่ะ